ดูเรื่องของอาการแล้วก็สุขภาพก่อน
เพราะว่าออกจากถ้ำมาอยู่โรงพยาบาลมาก็หลายวันนะครับ
วันนี้ทางจังหวัดยืนยันแล้วว่าพรุ่งนี้ออกจากโรงพยาบาลได้แน่นะครับ
สุขภาพอาการต่างก็ดีขึ้นนะครับ
วันนี้นายประจนปัดสกุลผู้ราชการจังหวัดเชียงราย
บอกว่าได้รับการยืนยันจากทางโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ว่าช่วงเย็นวันพรุ่งนี้นะครับพุธที่สิบแปดกรกฎาคม
แล้วก็โค้ชเอกรวมเป็นสิบสามคนกลับบ้าน
แล้วก็จะแถลงข่าวสรุปผลการรักษาการฟื้นฟู
แล้วก็ขั้นตอนการรักษาอาการทั้งหมด
รวมไปถึงจะอธิบายหลักการปฏิบัติตัวของทั้งสิบสามคน
และผู้คนในชุมชนของทั้งสิบสามคน
ที่ในระยะแรกจะมีสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเชียงราย

เพื่อให้ทั้งสิบสามคนได้กลับไปใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้ตามปกติ
รุ่งนี้กลับไปถึงบ้านเนี่ยผมเชื่อว่า อาจจะทำตัวกันไม่ถูก ทั้งน้องๆเองโค้ชเอกหรือว่าผู้คนรอบข้าง
คนในชุมชนว่าเราจะพูดเรื่องอะไรได้
จะคุยเรื่องอะไรได้เราจะทำตัวอะไรกันยังไงดี
คือเพื่อนบ้านคนใกล้บ้านก็เชื่อว่าอยากจะไปพบอยากจะไปเจอ
อยากจะไปให้กำลังใจแต่จะถามจะคุยอะไรก็ต้อง
ก็ต้องคิดคำถามก่อนนะคะว่าจะคุยอะไรกับน้องกันบ้างดี

ที่ทั้งหมดจะออกจากโรงพยาบาลแล้วก็กลับบ้านนะครับ
การแถลงข่าวก็จะผ่านรายการเดินหน้าประเทศไทย
หลังเคารพทงชาติ สิบแปดนาฬิกาของทุกวันที่ท่านได้ชมอยู่แล้วนะครับ ค่ะ
พรุ่งนี้ก็จะเป็นรายการพิเศษเลยนะครับเป็นการถ่ายทอดสด
ทางโรงพยาบาลได้ขอความร่วมมือสื่อมวลชนเอาไว้ด้วยนะครับ
เพราะว่าทั้งสิบสามคนจะได้พูดคุยกับประชาชนผ่านทางรายการ
จะมีพิธีกรที่จะมาถามคำถามถามความรู้สึกอะไรต่างนานาให้
แต่คำถามที่จะผ่านมาทางสื่อมวลชนเนี่ย
ขอให้เขียนส่งไปทางกลุ่มไลน์ของศูนย์ปฏิบัติการของจังหวัดเชียงรายก่อน
เดี๋ยวนักจิตวิทยาจะคัดกรองดูให้ว่าอันไหนเหมาะสมไม่เหมาะสม
ถามไปแล้วควรจะถามหรือควรไม่ควรถามอะไรยังไงอะไรพวกนี้นะครับ
เขาจะกันกรองก่อนนะครับเพราะว่าต้องระมัดระวังเรื่องของจิตใจเป็นสำคัญ
อย่างตอนนี้มีส่งเข้ามาแล้วนะคุณเขียนมาสอน

ที่เขาเปิดเผยเนี่ยคำถามที่สื่อมวลชนในส่วนของไทย
ที่ส่งเข้ามาแล้วส่วนใหญ่ต้องการทราบมากที่สุด
ก็คือการใช้ชีวิตในถ้ำหลวงว่าผ่านความยากลำบากและมีชีวิตรอดได้อย่างไร
การดำรงชีวิตดำรงชีวิตกันอย่างไรเมื่อขาดอาหาร
ก่อนจะถูกนำออกมาจากถ้ำเตรียมตัวแล้วก็จัดลำดับกันอย่างไร
คงหมายถึงใครออกก่อนออกหลังนะ
รู้สึกอย่างไรกับวิธีการที่ได้รับการแนะนำ
คงหมายถึงตอนที่ต้องลุยน้ำดำน้ำออกจากถ้ำ ค่ะ
กลัวหรือไม่มั่นใจแค่ไหนกับวิธีการที่เขาจะช่วยเหลือ
เรื่องสวมฟูเฟสมาสต้องดำน้ำออกมาอะไรพวกนี้นะครับ
ตอนที่นำออกมาเนี่ยน้องรู้สึกตัวไหมหรือว่ารู้สึกอย่างไร
นี่ในส่วนของไทยที่ส่งเข้ามานะครับ
สำนักข่าวต่างประเทศส่วนมากที่ถามเข้ามาก็ต้องการทราบว่า
จากที่ทั่วโลกได้จับตามองแต่ละวันของการที่ศูนย์หายไปในถ้ำหลวงเนี่ย
หมูป่าต้องการสื่อสารถึงทุกคนที่ติดตามเรื่องราวนี้อย่างไรบ้าง
หมูป่าได้เรียนรู้การทำสมาธิในถ้ำมันช่วยกับประสบการณ์ในการติดถ้ำครั้งนี้อย่างไร
แล้วก็มีบีบีซีนะฮะสำนักข่าวบีบีซีของต่างประเทศเขาก็ส่งคำถามเข้ามา
อยากให้เล่าถึงช่วงเวลาที่พบกับทีมประดาน้ำอังกฤษเป็นครั้งแรก

แล้วก็น้องได้พูดภาษาอังกฤษตอบโต้ด้วย

เขาก็เลยส่งคำถามเรื่องนี้เข้ามานะครับ
และการปลอบโยนการรักษาความเข้มแข็งความเข้มแข็งของกันเนี่ย ปลอบโยนกันอย่างไร ให้เข้มแข็งก่อนที่ทีมกู้ภัยจะไปพบจะไปถึง
คือจะเห็นว่าคำถามของสื่อไทยกับสื่อต่างประเทศเนี่ยที่ต้องการทราบมากที่สุดโดยรวมแล้วเนี่ยก็คือเรื่องของการตอนติดอยู่ในถ้ำ

ว่าใช้ชีวิตอยู่อย่างไรให้กำลังใจกันอย่างไรทำไมถึงเลือกหนีไปทางซ้ายเข้าไปแล้วเนี่ยไปเจอแบบไหนมันลึกหรือว่ามันเป็นทางตันอะไรยังไง

คือว่าเออเป็นยังไงเพราะที่ผ่านมาเราได้รู้ระดับหนึ่งก็คือผ่านคุณพ่อคุณแม่ผ่านญาติใช่ไหม
ว่าน้องเล่าให้คุณพ่อคุณแม่เล่าให้ญาติฟังว่าตอนไปเจอเป็นแบบนี้หนีเข้าไปแบบนี้โค้ชเอกให้ทำแบบนั้นแบบนี้ทีนี้พรุ่งนี้คงได้ฟังจากปาก
ทีนี้นอกจากประเด็นคำถามการเตรียมความพร้อมที่จะมีการแถลงข่าวในวันพรุ่งนี้นะคะก็มาดูอาการทางร่างกายของทั้ง สิบสามคนกันหน่อย ดีขึ้นมากตามลำดับค่ะแล้วก็น้ำหนักขึ้นอย่างที่บอกนะคะ สองถึงสาม กิโลเนี่ยขึ้นกันมาแล้วนะคะก็อายุยังน้อยๆฟื้นฟูค่อนข้างจะรวดเร็วค่ะ คุณหมอให้ข้อมูลบอกว่าแบ่งรักษาเป็นเออ ครับ สามกลุ่มอย่างที่เรานำเสนอมาต่อเนื่องทุกวันนะคะแล้วก็ทั้งสามกลุ่ม

ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนหรือท่านพบสอรนะคะในขณะนั้นเนี่ยพอตอนนี้ไปทำงานอยู่ที่พยาวแล้วแล้วก็พอรู้ว่าทีมหมูป่า๑๓คนจะกลับบ้านได้แล้วทีมข่าวของเรายกหูหาเลยโทรศัพท์ไปถามว่าท่านผู้ว่านโรงศักดิ์รู้สึกยังไงบ้างท่านผู้ว่าบอกเลยว่ายินดีมากดีใจมากนะคะที่ทั้งหมดจะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็กลับสู่อ้อมกอดของครอบครัวซึ่งก็ได้

ส่วนขั้นตอนการช่วยเหลือจากนี้นะครับก็คือเรื่องการรักษาฟื้นฟูจิตใจนะครับแพทย์โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ เตรียมประสานไปยังโรงพยาบาลแม่สายแล้วก็โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในพื้นที่อำเภอแม่สายให้ร่วมกันดูแลด้านสุขภาพกายแล้วก็จิตใจให้กับทุกคนหลังจากที่กลับไปอยู่บ้าน
เชียงรายประชานุเคราะห์จะทำหนังสือบันทึกสุขภาพบันทึกสถิติด้านโภชนาการในการดูแลสุขภาพการติดตามน้ำหนักตัวหลังจากนี้ เพื่อให้แพทย์หน่วยต่างๆเนี่ยเขาช่วยบันทึกให้แล้วก็จะมีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเชียงราย เน้องๆ กำลังใจแล้ว ก็คอย ส่งแรงบันดาลใจให้พวกผม ป็นผู้คอยช่วย ติดตามผล ให้ นะฮะ ก็ มีเรื่องการเตรียมสถานที่ที่
เปิดเผยกันด้วยนะฮะ สถานที่จะใช้ที่ห้องประชุมคชสารนะครับขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายนะฮะพรุ่งนี้ เวลา สิบแปด นาฬิกา จะเป็นการถ่ายทอดสดมาใช่ค่ะ งานใน ครั้งแรกนี้ เนี่ย ผมเชื่อมั่นได้ เลยว่า สื่อมวลชนทุกแขนงนะ มันเปิดไปช่องไหนก็

เขาพาไปดูเลยว่าพรุ่งนี้เนี่ยทีมหมูป่าทั้งสิบสามคนจะมาพบปะสื่อมวลชนตรงจุดไหนอะไรยังไง
เนี่ยค่ะไปดูสถานที่ล่วงหน้ากันเลยนะคะ
จัดเตรียมโต๊ะเก้าอี้ไว้พร้อมแบบนี้ค่ะ

เผลอก็ดึงสัญญาณเราไปด้วยนะทั่วโลก

เขาก็ยังไปจิตอาสาไปช่วยทำความสะอาดอะไรกันอยู่

มากเลยดูสินะคะจัดเตรียมเอาไว้แบบนี้นะคะ
เดี๋ยวก็ขยายได้เพราะว่าจังหวัดเชียงรายก็เจองานใหญ่มาแล้วล่ะฮะ
ตลอดเวลาช่วงถ้ำหลวงเนี่ยเพราะว่าโอ้โหสื่อมากันเป็นพัน นะคะ